นี้เนี่ยต้องบอกว่าทั้งคุณหมอนะ ทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินเนี่ย
ครับ ยังไงอะ ฟังแล้วต้องหันควับอย่างนี้เลย
เป็นไปได้ยังไงคุณทวดท่านหนึ่งที่นครศรีธรรมราชครับ
อายุเกือบร้อยปีไม่เคยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้าครับค่ะ
ท่านติดโควิด แต่ท่านยังปลอดภัยดีครับ แล้วท่านหายด้วยคุณผู้ชม
เฮ้ยยาฟาวิทานไหม จริงอะ ไม่ได้ทานเลยฮะ ทานแค่สมุนไพรครับ
นี่คือเคล็ดลับเหรอคะ ใช่แล้วครับนี่นักข่าวไปที่บ้านเลขที่สิบเก้าในตำบลท่าซัก
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตอน้ ไปถึงไปเจอนางจารึก โอ
อินทศิลาอายุห้าสิบแปดปีนางจารึกเนี่ยท่านก็ดูแลคุณแม่ครับ
คุณแม่ชื่อว่าทวดสมนวลอายุเก้าสิบเก้าปีนี่คือทวดหญิงเหล็กเลยนะ
หญิงเหล็กจริงโควิดก็ทำอะไรท่านไม่ได้ครับท่านอายุเก้าสิบเก้าปีแล้วครับ
โอ้โหแล้วคุณพี่จารึกเนี่ยก็ต้องดูแลทั้งคุณแม่
แล้วก็พี่สาวอีกคนชื่อว่านางจำเนียนนางนวลอายุเจ็ดสิบแปดปีด้วยครับ
ซึ่งคุณยายจำเนียนเนี่ย ป่วยเป็นโรคพากินสันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
มีลูกสิบคนเธอเนี่ยเป็นคนที่เก้า
ลูกแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวมีลูกหลานเหรนลื้อ
ไปจนถึงลืบเลยนะสืบสายเลือดกว่าร้อยคน
เมื่อกลางเดือนมีนาที่ผ่านมาครับ เธอและคุณทวดส้มนวลรวมถึงลูกหลาน
ที่มีบ้านอยู่ใกล้เคียงกว่าสิบคนเนี่ยนะ ติดโควิดกันหมดเลยอะ
ติดโควิดกันทั่วหน้าเลยยกเว้นนางจำเนียนที่ป่วยเป็นพากินสัน
ก็เลยแยกไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวทุกคนก็ได้รับการยืนยันว่าติดโควิด
แล้วก็ขอมารักษาตัวที่บ้านด้วยสมุนไพรไทยแล้วก็กินยาตามอาการ
แต่ว่าตอนที่ป่วยคุณทวดส้มนวลท่านนี้ครับท่านกินอะไรท่านไม่ได้เลยนะ
เจ็บคอพูดน้อยปวดเมื่อยตามร่างกายลูกหลานเห็นโอ้โหใจคอไม่ดีเลยอะ
อายุก็จะร้อยอยู่แล้ว ใช่ก็ต้องยอมรับนะว่า
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้คือเป็นเจ็ดกลุ่มเสี่ยง
นั้นก็คือผู้สูงอายุอันนี้ไม่ได้แช่งท่านนะคะ
อันนี้พูดแฟคข้อมูลที่เป็นจริง
ลูกหลานบางคนก็ถึงขั้นสวดมนต์แล้วอะพี่ปุ้ย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณทวดส้มนวลเลย
เพราะว่ากลัวว่าท่านจะสู้โรคไม่ไหวครับ ค่ะ
แต่แล้วครับพอผ่านไป สามสี่ วันปาฏิหาริย์เกิด โอ้โห
คุณทวดส้มนวลอาการดีขึ้นเฉยเลยกินข้าวได้ตามปกติเลยครับ
แล้วก็หายจนได้เพื่อนบ้านนี่ยกย่องเลยว่าเป็นคุณทวดห้าแผ่นดิน
แกร่งที่สุดในปัตภีนี้ครับโอ้โหนี่โควิดก็เอาเธอไม่อยู่นะฮะ
ค่ะ โอ้โหหวังว่าท่านจะอายุยืนสักร้อยยี่สิบปีไปเลยฮะคุณทวด
คือนั่งทานข้าวดูสิยังแข็งแรงอยู่เลยอะค่ะ
ปุ้ยอวยพรให้คุณยายสุขภาพดีเป็นภาษาปากใต้หน่อย
เออ เดี๋ยวนะ ค่อยยายสุขภาพแข็งแรงค่ะ เออนะฮะ
แต่ว่าผู้สูงอายุท่านอื่นถ้าผมขอร้องได้อยากจะให้ไปฉีดนะครับ
จะได้ป้องกันตัวเองนะฮะเพราะว่ายังมีคนที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า